มาเบรกนี้ค่ะมาดูข่าวของคนสวยกันหน่อย

แม้ว่าสเตตัสสถานะจะเปลี่ยนไป
แต่ความรู้สึกดียังมีให้กับครอบครัวนี้เสมอนั่นเองนะจ๊ะ
ต้องเรียกว่าเป็นไงอดีตลูกสะพ้าย
แต่ว่าความสัมพันธ์เหมือนเป็นคนในครอบครัวไม่เปลี่ยนแปลงหรอกค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพสุดอบอุ่นนี้นะคะเมื่อวานนี้
ปีใหม่ไปกราบคุณปู่คุณย่า

ค่ะคุณปู่ก็บอกว่าปีใหม่กับหมามีมาเยี่ยมปู่
แล้วก็อวยพรให้ปู่กับย่ามีความสุข
แล้วก็แฮปปี้เบอร์เดย์ปีใหม่แล้วก็ให้น้องปีใหม่เป็นเด็กดีนะคะมีแต่คนรักคนเอ็นดูตลอดไปค่ะ
พอพวกเราเห็นภาพน้องมันน่ารักเนาะกดไลค์กันรัวเลยค่ะ
ความเห็นบอกว่าเฮ้ยชมภาพนี้แล้วมีความสุขตามไปด้วยค่ะ
ภาพแบบนี้แหละที่แฟนคลับอยากจะเห็นไปตลอดนะคะ
รวมไปถึงยังชื่นชมแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ
คุณปู่คุณย่าที่มีหลานสาวที่น่ารักขนาดนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ชมไปถึงแม่แอฟด้วยที่เลี้ยงดูลูกสาวมาอย่างดีค่ะ
เวลาอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่น้องปีใหม่อ่อนหวานนอบน้อมนะคะ

ฉันโฟกัสที่ซองที่น้องปีใหม่ได้นะคะ
แต่ว่าคุณปู่ภัยวงประสบบัติเหตุเล็กน้อยนะคะ

เพราะว่าหลานรักโอ้โห ให้คุณปู่หายไวนะคะ